เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันไปแล้ว
บางคนเขาก็ไปขอเลขเด็ดทาถูทาถูโรยแป้งกันไปนะคะ
เดี๋ยวพาไปต่อค่ะแต่ว่าคราวนี้ไม่ต้องไปหาเลขเด็ดแล้ว

ไปไหว้พระไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พาไปที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เขามีความเชื่อกันว่าที่นี่เป็นทางเชื่อม
ระหว่างเมืองบาดานกับโลกมนุษย์ของพญานาค
ประชาชนก็เลยแห่พากันไปตักน้ำดื่ม
แล้วก็นำน้ำกลับบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ
ภายในเกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของพญานาค
และเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างเมืองบาดานกับโลกมนุษย์
ลักษณะก็คือจะเป็นบ่อน้ำธรรมดานี่แหละค่ะ
มีน้ำผุดขึ้นมาจากใต้ดินทำให้น้ำไม่เคยแห้งเลย

ใช่คือเป็นน้ำธรรมชาตินั่นเองนะคะ
ขณะที่คณะกรรมการบริหารคำชโนธ

มีการทำกำแพงล้อมรอบแล้วก็สูบน้ำ
ใส่ไปในบ่อด้านนอกด้วยให้กับนักท่องเที่ยว
ได้ใช้น้ำศักดิ์สิทธิ์กันอย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น

ผู้คนที่เดินทางไปกราบไหว้ปู่ศรีสุโธพญานาคาราช
ก็จะตักน้ำไปดื่มกินล้างหน้าลูบที่ศีรษะบ้าง
บางคนก็รูปทั้งร่างกายเลย
หรือว่ารูปเฉพาะบริเวณที่เจ็บปวดบ้างก็มีนะคะ
บางคนเขาก็กรอกน้ำใส่ขวดกลับไปดื่มที่บ้านก็มี
แต่เท่านี้ยังไม่พอประชาชนบางคนเขามีการโยนเหรียญลงไปในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เหมือนเวลาไปเมืองนอกอย่างนี้ เขาให้เออโยนเหรียญลงไปในบ่อน้ำอ๋อจะอินเตอร์
เพื่อหวังว่าจะได้กลับมาใหม่หรือเปล่าอันนี้ก็ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ใช่แล้วทั้งที่มีป้ายติดไว้คุณผู้ชมเขาติดป้ายไว้ว่า
ห้ามโยนสิ่งของลงบ่อน้ำแต่ว่าประชาชนก็ยังฝ่าฝืนกฎอยู่
คือบางทีต้องเข้าใจนะว่าเหรียญเนี่ยมันก็อาจจะมีสิ่งสกปรกอยู่นะครับ
แล้วการโยนลงไปในน้ำเนี่ยนะน้ำเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่า
บางคนก็เอาไปลูบหน้าลูบตาหรือบางคน เอาไปดื่มทาน ใช่ดื่ม บ้าง
ไม่ได้นะครับเดี๋ยวน้ำมันจะสกปรก
ถูกต้องนะคะคุณชนะพูดถูกเลยนายศรีสวัสดิ์โพวัฒน์
ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลบ้านม่วงหนึ่งในกรรมการบริหารคำชโนธ
เขาบอกว่าเหรียญต่างมันอาจจะมีเชื้อโรคที่เป็นอันตราย
กับผู้ที่ดื่มน้ำด้วยแล้วอีกอย่างก็คือเหรียญเนี่ย
อาจจะไปอุดตันรูน้ำที่ไหลซึมจากใต้พื้นดิน
ในอนาคตอาจจะไม่มีน้ำไหลขึ้นมาก็ได้ อันนี้สำคัญ
เออ จึงขอร้องเลยนักท่องเที่ยว
หยุดการกระทำดังกล่าวซะเพราะว่าเป็นการทำลายธรรมชาติ
ที่รังสรรค์สิ่งมหัศจรรย์มาให้นะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ
ใช่แล้วคือเมื่อวานนี้ที่คำชโนธก็มีเขาติดป้ายว่า
ห้ามจุดทูบจุดเทียนห้ามโรยแป้งที่บริเวณโคนต้นไม้
ก็มีประชาชนยังคงทำอยู่
เอาเป็นว่าห้าม อะไร เนี่ยนะ เคารพกฎ กติกาดีกว่า
ป้ายเอาไว้เรียบร้อยว่าห้ามนู่นห้ามนี่

แปลว่าต่อไปต้องเขียนว่าไง ให้ทำได้หรือยังไง

เอาเป็นว่าเชื่อฟังคำของเจ้าหน้าที่
รวมไปถึงที่เขาเขียนป้ายเอาไว้ก็ปฏิบัติตามสิ
กันอนุรักษ์แล้วกันนะคะธรรมชาติเนี่ย
รังสรรค์สิ่งสวยงามมาให้เราแล้วช่วยกันดูแล